คราวนี้นะคะสามนางเอกเจอกันเลย
เขารับบทเป็นนักบูแบบต่อยมงต่อยมวยเลยนะ

เจอพี่เท่งค่ะก็ต้องถามข่าวพี่หม่ำ

หม่ำประกาศฉันไม่เล่นแล้วชิงร้อย
ไหนจะรายการ เดี่ยวของแก อีกนะคะไหนจะต้องดูแลค่ายุงข้าวไหนจะหนังแกอีกที่แกต้องทำ ก็ตอนนี้เหลือพี่เท่งพี่โหน่งนะคะแล้วก็เสริมทีมโดยพี่แจ๊ดนะคะ คุณบอล เชิญ เชิญยิ้มนะคะ แล้วก็ คุณนาย เออนะ คะแต่ไม่ ไม่ได้ไปไหนนะยัง อยู่เหมือนเดิมนะคะ งานเยอะไง โอ้โอ้ โอ้ค่ะ อุ้ย หาเยอะแล้ว ค่ะ พี่นายเดอะคอมเมเดี้ยน ค่ะ ค่ะ

มันเนื่องด้วยมันมันมันเพราะแกไม่ไหว
เพราะช่วงแข่งช่วงแข่งขันมันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานอะไรกัน

ใช่มีแจ๊ดมีบอลมีนายมามาเสริมทัพ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะก็ติดตามดูได้ค่ะ
มาเจอคิมเบอร์รี่ค่ะเผยถึงความหวานสดร้อนเมื่อคืนนี้
ลงภาพนี้เลยจ้า Anniversary เก้า ปี
หมากปรินคุณผู้ชมอัปเดตงานแต่งค่ะตอนนี้ก็คือได้เลิกแล้ว

ก็เป็นปลายปีหน้านะคะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดต่าง
นางบอกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์งานเคลียร์แบบละครหนังก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนี่

ไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ

แค่อยากให้เขาแบบดูแลสุขภาพ
ใช่ไหมว่าเสียงแตกชนะ บอกแล้ว

กันแล้วครับ อ๋อเขาจะ

จริงเราลุ้นคู่เขาไหมอะ
ตอนนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ฤกษ์เหรอคะจริงๆได้ได้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่นิ่งค่ะก็คือปลายปีหน้า

ค่ะเตรียมไปงานแต่งของคิมเบอร์รี่ได้แน่นอนค่ะ
ปิดท้ายนิชาค่ะอัปเดตกับคลิปนี้เลยนะคะ

เขาแบบลุยแบบฝึกซ้อมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงอยู่ไง

น้องนิชาบอกว่าจริงมีแบบน้องชายอีกทีมาถ่าย

ไม่ได้นอนเฝ้าไปเยี่ยมเฉย
ไม่ได้นอนเฝ้าไปเยี่ยมเลย เราหลับไง

ดีขึ้นแล้วค่ะออกโรงพยาบาลออกออก

จริงก็เป็นห่วงค่ะแต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงต้องต้องซ้อมเยอะก็มีบอกว่าแบบถ้าอันไหนไม่จำเป็นอะแบบแบบถ้ารู้ว่าร่างกายไม่ไหวเราก็เลื่อนนิดนึงไหม นะคะก็ส่งกำลังใจให้โตโน่ด้วยนะคะ
ยี่สิบสอง ตุลาคมจะไหว้ข้ามแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็เป็น
การไหว้เพื่อหารายได้เนี่ยช่วยเหลือทั้งทางฝั่งโขงนะคะ แล้วก็ทั้งเอ่อทางฝั่งแบบประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะสปปลาวแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะคะ